สวัสดีครับสวัสดีครับข่าวกีฬาในช่วงนี้กับเราสองคนนะครับ
เดี๋ยวมาเช็คผลการแข่งขันฟุตบอลรีโวไทยลีกกันหน่อยเมื่อวานครับ
ก็เดี๋ยวเริ่มต้นกันที่บิ๊กแมชเลยแล้วกันนะครับ
บุรีรำเนี่ยก็เปิดบ้านเอาชนะการท่าเรือไปได้ทำให้อ่า
ตอนนี้นะครับทางฝั่งของบุรีรำเนี่ย
ทิ้งห่างทางฝั่งของแบงคอก
บุญประทันเป็นเพียงแค่ตัวสำรองนะครับนอกนั้นก็ชุดใหญ่เลย
ครับสุปโชคสุปชัยแล้วก็โจทานโบลิงกินะครับ นาทียี่สิบ
ครับบุรีรัมย์ขึ้นนำสำเร็จนะครับ หนึ่งศูนย์ จังหวะนี้
ผู้ตัดสินนะครับย้อนไปเช็ค วี เอ อาร์ นะครับเป็นธนบุญ
เกษารัฐที่ไปตัดฟาวใส่มาซิก้านะครับแล้วก็เป็น
โจทานโบลิงกิที่ยิงเข้าไปไม่พลาดนะครับทำสถิติยิง
สี่เกมติดต่อกันด้วยนะครับจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ครึ่ง
หลังนาทีเจ็ดสิบแปดครับทิ้งห่างสองศูนย์โอ้โหสุภชัย
ใจเด็ดยิงตามน้ำลูกนี้ถือว่าเฉียบขาดเลยครับยิงแบบ
ตามสัญชาตญาณกองหน้านะครับหนีไปเป็นสองต่อศูนย์ครับแต่ว่า
นาทีที่แปดสิบเจ็ดท่าเรือไล่มาหนึ่งต่อสองครับประกรณ์
เปิดเตะมุมเข้ามาให้ณัฐวุฒิสมบัติโยธาโขกเข้าไป
จากนั้นก็ไม่มีประตูเพิ่มครับจบเกมบุรีรัมย์ชนะการท่า
เอฟซี สองต่อหนึ่งเก็บเพิ่มเป็นสี่สิบแปดคะแนนทิ้ง
ห่างแบงคอกอันดับสอง สิบคะแนนนะครับส่วนการท่าเรือ
นั้นยังอยู่อันดับเจ็ดเช่นเดิมมีสามสิบสองแต้มนอก
จากนี้นะครับชัยชนะเกมเมื่อวานของทางบุรีรัมย์นะครับทำให้
ตลอด สิบสาม เกมที่ลงเล่นกับการท่าเรือที่บ้านนะครับบ้าน
ของบุรีรำทำสถิติชนะสิบเสมอสามแล้วก็ยังไม่แพ้
เลยแม้แต่นัดเดียวด้วยนะครับ
เป็นเทโลที่เอาชนะไปได้ในช่วงต่อเวลาหนึ่งต่อศูนย์
กลับมาเจอกันในศึกไทยลีก

ครับเข้าทางเดียโก้ตาม ยิงในเขตโทษแต่ว่าเป็นชาตรีฉิมทะเลนะครับ
ซ้ำเข้าไป ขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะครับ ต้องมา ลุ้นประตูขึ้นนำในช่วงท้ายเกมเลยนะครับ
คู่นี้จากนั้นก็นาทีบาปครับนาทีที่เก้าสิบเอ็ดช่วงทดเจ็บ
เฉลิมศักดิ์อักขีแนวรับโปลิศเทโร เอฟซี นั้นยิงตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งครับ
แล้วก็จบเกมก็แบ่งกันไปคนละหนึ่งคะแนนอย่างไรก็ตามนะครับ
จากการโดนตีเสมอในเกมดังกล่าวของทาง บี จี นะครับทำให้พวกเขาทำแต้มหล่นเพิ่มไปอีกสองคะแนน
ดูผลการแข่งขันอีกสองคู่เมื่อวานนี้ครับ
เป็นศึกสองสัตว์นะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ทีมอันดับห้าที่มีสามสิบสี่คะแนนขอนแก่นเกมล่าสุดนั้นบุกไปชนะ
นครราชสีมาสองต่อหนึ่งเกมนี้ไม่มีปัญหานักเตะที่ติดทดแบนนะครับ
ได้กิจพรมบุญศาลแบ็กซ้ายตัวหลักพ้นโทษแบนกลับมา
แล้วก็แกนหลักก็อยู่กันครบทั้งโจชัวกอมแมนปานเดชาเงินประเสริฐ
ส่วนคู่กองหน้าก็เป็นอิฟซันเมโลนะครับยืนคู่กับโรมูโรคาเบา
มีลุ้นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงรวมถึงยังได้วิลเลนป๊อปพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมนะครับ
แต่ต้องรอเช็คความฟิตของลูคัสโฮชาซาดอร์มิซาเยฟแล้วก็พิชาอุทรา
คู่นี้เคยพบกันมาบนหลีกสูงสุดเพียงครั้งเดียวนะครับในเล็กแรก
เป็นเมืองทองนั้นเปิดบ้านชนะขอนแก่นไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ
รวมทั้งสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนได้ด้วยถึง สิบห้า ครั้ง
จะมาวัดคมกันในเกมนี้นั่นเองนะครับ โปรแกรมคู่อื่นในวันนี้ครับ ครับ
แล้วก็คู่ที่น่าสนใจในวันนี้ครับคู่สุดท้าย สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
เป็นการดิ้นรนหนีการตกชั้นของทั้งสองทีมนะครับ